เรื่องของร้านกาแฟที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยในช่วงเวลานี้
ใช่ค่ะเห็นคนโพสต์กันในโลกออนไลน์นะคะเยอะเลยนะคะอยากไปบ้าง

ฟังชื่อแล้วทีแรกคุณก็เอ๊ะชื่อดูแบบแปลกร้านกาแฟชายทุ่ง
แล้วก็มีข่าวว่าโอ้โหร้านกาแฟนี้ไม่ธรรมดานะ
ในโลกออนไลน์เขาแชร์ภาพบอกว่าเป็นร้านกาแฟที่
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างขึ้น

ทีแรกเราก็เอ๊ะไม่แน่ใจว่าใช่กันหรือเปล่า
แต่เห็นภาพคือใช่เลย ใช่จริงใช่จริงนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่
นี่ก่อนร้านเปิดนะในเวลาเจ็ดโมงครึ่งเนี่ย
มีประชาชนมาต่อคิวยาวนะฮะออกไปถึงลานจอดรถ
เพื่อรอซื้อกาแฟที่ร้านกาแฟชายทุ่ง

เขาแจกบัตรคิวให้เป็นคิวค่ะแล้วก็ต่อคิวเนี่ยเขาก็กำหนดด้วยว่า

คนเยอะจริงอยากจะให้ได้กินได้ดื่มกันทั่วถึง
ใช่ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนเดียวมาโอ้โหเหมาหมด

คนอื่นก็ไม่ต้องทานกันพอดีนะครับ
ร้านนี้เป็นร้านกาแฟที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

ภายในพื้นที่โครงการศูนย์การเรียนรู้เกษตรชุมชนเมือง
ในพื้นที่ดินเปรี้ยวนะครับ
วัตถุดิบต่างที่ใช้ก็มาจากโครงการตามพระราชดำริ
เพื่อพัฒนาการเกษตรที่สูงภูพยักษ์

ของสมเด็จพระนางเจ้าสุริกิจพระบรมราชินินาศ

รวมถึงกาแฟนี่ใช้กาแฟเกรดพรีเมียม
จากเก้าดอยสูงของเมืองไทยนะครับ
เมนูเครื่องดื่มก็มีนะฮะ

ไม่แตกต่างจากร้านกาแฟทั่วไป

ถ้าเครื่องดื่มร้อน สี่สิบห้า บาท
เครื่องดื่มเย็นก็ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า บาทเท่านั้น
แต่ว่ารสชาติเนี่ยโอ้โหคนที่ได้ไปชิมการันตีบอกว่าเด็ดมากนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปวันนี้ก็คือ
คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจนะครับ

ไปถึงร้านเนี่ยประมาณสิบโมงเช้า

ได้ซื้อกาแฟเวลาประมาณบ่ายโมง

เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวค่อยมามาถึงเลยคิวแล้วนี่

กว่าจะมาถึงร้านต้องรอคิวเฉลี่ยแล้ว

ไงเรารักในตัวพระองค์ท่านเราอยากมาอุดหนุนท่านมากเลยค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็จะผ่านมาทางนี้ก็จะแวะมาอีกค่ะ

เห็นได้เดินไปดูข้างหลัง
คือเป็นสวนเป็นเป็นรากอะไรอะ
ต้นไม้ที่ท่านทรงทรงมาปลูกไว้ค่ะ
ใช่เป็นเหมือนเกษตรกรเป็นตัวอย่างที่ที่ดีมากๆเลยค่ะ
กาแฟชายทุ่งแห่งนี้นะคะอยู่ที่คลองสี่ปฐุมธานีนะคะ
ก็ไม่ไกลกรุงเทพ นิดเดียวเอง ไม่ไกลค่ะ
แต่บางคนเขามาจากต่างจังหวัดเขามาไกลเขาก็มาค่ะ
จากนครสวรรค์เขาขับรถกันมานะ
พอรู้ข่าวเลยมาเลยใ ใช่ค่ะคุณป้าคนนี้ค่ะมาจากนครสวรรค์
เนี่ยค่ะก็นั่งแท็กซี่มาที่ร้านด้วยนะคะ
ก็มาด้วยตัวเองมาตั้งแต่เช้าได้บัตรคิวก็บัตรคิวหมด
มาถึงแล้วบัตรคิวหมดมาจากนครสวรรค์
แต่มีคนใจดีค่ะเขาแบ่งสิทธิ์ให้
คุณป้าบอกดีใจมากอุตส่าห์เดินทางมาคนก็แบ่งให้แบ่งคิวให้นะคะ

แล้วก็เราก็จับแท็กซี่มาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วค่ะ
แล้วบัตรคิวหมดนะคะ บัตรคิวหมด
แล้วพอดีคนข้างกันเขาบอกว่าอยากได้ไหม
บอกอยากได้เพราะมาจากไหนนครสวรรค์ก็บอก
เดี๋ยวเราจะมาฝากแก้วหนึ่ง เราดีใจมากเลยยังไม่ดื่มเลยนะคะเนี่ย
คือดีใจมากเลย ถามว่าร้อนไหม ไม่ร้อนเลยค่ะ
แต่อากาศก็อบอ้าวแต่เราไม่ร้อนเลยค่ะ
เราดีใจมากที่ได้มาที่นี่
ดีจังเลยมีคนใจดีเพราะว่าคิวนึงเนี่ยนะคะซื้อกาแฟได้สองแก้ว
ขนมได้หนึ่งชิ้นคนข้างบอกว่าอ๋อคุณป้าไม่ได้บัตรคิวใช่ไหม
เดี๋ยวแบ่งกาแฟให้แก้วหนึ่งคนละแก้วแล้วกัน
เขาแบ่งให้แก้วนึง คุณป้าบอกยังไม่ได้ดื่มเลยใช่ค่ะ
ก็หนูนี่แหละมาสัมภาษณ์ป้าอยู่เนี่ย ยังไม่ได้ดื่มกาแฟ

ทีนี้นักข่าวของเราก็ถามกับทางร้านนะคะว่าขายดีขนาดไหน
เมื่อวานนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด กันยายนทางร้านบอกว่าขายได้ สี่ร้อย คิว ก็คือ แปดร้อย แก้ว
คนหนึ่งได้บัตรคิวคนละหนึ่งใบซื้อกาแฟได้สองแก้วขนมได้หนึ่งชิ้น
หมายความว่า สี่ร้อย คิวก็คือ แปดร้อย แก้วอะค่ะ
ร้านกาแฟชายทุ่งอยู่บนเนื้อที่ สิบเก้า ไร่นะคะ
ตั้งอยู่บริเวณถนนรังสิตนครนายกคลองสี่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
เปิดให้บริการอย่างไม่เป็นทางการตั้งแต่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แล้วก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์คนก็ยิ่งอยากไปกันมากขึ้น
ร้านนี้จะแบ่งเป็นสามโซนค่ะคุณผู้ชม
โซนแรกเป็นลานจอดรถ ร้านกาแฟชายทุ่ง สวนดอกไม้ มีบ่อปลา มีแปลงผักสวนครัว

โซนที่สองเป็นนาข้าวมีแปลงนาสาธิตด้วย
โซนที่สามเป็นที่ดินว่างเปล่านำเสนอโครงการศูนย์เรียนรู้เกษตรชุมชนเมือง
ในพื้นที่ดินเปรี้ยวตามพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ ครับอ่าส่วนใน
ส่วนที่เป็นร้านกาแฟนะครับก็เป็นอาคารไม้ชั้นเดียวสีขาวนะฮะ
ผู้ชมครับก็อย่างที่ท่านเห็นคือบรรยากาศนี้ร่มรื่นมาก
แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะฮะทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ
มีโซนนั่งชมวิวนะฮะเป็นวิวสวนทางด้านหลังนะครับ
มีเครื่องดื่มมีขนมหลายเมนูนะฮะ
สำหรับเมนูเครื่องดื่มที่เป็นแบบโอ้โหสัญลักษณ์เลยเป็นซิกเนเจอร์ของร้านเลย
ก็คือกาแฟชายทุ่งชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยนะฮะ
กาแฟชายทุ่งก็คือเอสเปรสโซ่รสชาติจะเข้มข้นนะครับ
แล้วก็ซื้อแล้วก็มีที่นั่งให้รับประทานด้วยนะครับ
เปิดทุกวันครับตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปถึงสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ
ท่านก็ไปได้เลยแต่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับ
เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ
เสด็จพระดำเนินไปทรงเปิดร้านกาแฟชายทุ่ง

ทางร้านก็ขอแจ้งให้ทราบว่าขออนุญาตปิดทำการหนึ่งวัน
วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ค่อยไป